ไปดูเรื่องของความเชื่อกันบ้างคุณผู้ชมได้เวลาแล้ว
ถ้าเราไม่นำเสนอเดี๋ยวก็จะทวงถามกันเปล่าเนาะ

วันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปดูต้นตะโคนค่ะ

มันมีมันมีโคนต้นตะเคียน
ต้นตะเคียนมันโคนใหญ่
ก็เลยเรียกรวมไปเลยต้นตะโคน

เพราะมันใหญ่มากจริงคุณผู้ชม

ไปดูตะเคียนคนสิบคนกันค่ะ

ใช่ใหญ่ไหมล่ะคุณดูดูภาพ
มันอาจจะน่ากลัวนิดนึงเพราะมันเป็นต้นตะเคียนที่มีทั้งผ้าสามสี
มีทั้งชุดทงชุดไทยแล้วเป็นตะเคียนโบราณ
ขนาดใหญ่มากอายุเนี่ยกว่าสามร้อยปีนะคะ
แล้วก็ยังยืนต้นอยู่แบบนี้ด้วย
อยู่ที่ประตูด้านหน้าวัดไผลล้อม
อยู่ในตำบลย่านยาวอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย

ชาวบ้านเนี่ยเขาศรัทธามาก
ว่ากันว่านะใครที่อยากได้โชคลาภ

ให้มากราบไหว้ขอพรกับเจ้าแม่ตะเคียน
ที่เชื่อกันว่าเจ้าแม่ตะเคียนเนี่ยสิงสถิตอยู่ในต้นตะเคียนต้นใหญ่ต้นนี้
พอมาขอพรแล้วเนี่ยคุณจะสมปรารถนาก็เลยทำให้ชาวบ้านที่เขาได้ยินคำเล่าลือต่างเนี่ยนะ
แห่กันมากราบไหว้ขอพรกับต้นตะเคียนต้นนี้กันเยอะแยะ
ต้นใหญ่มากแล้วก็สูงมากด้วยนะคะแต่จะสมปรารถนากันแล้วกี่คนเนี่ยไม่รู้นะ
ดูจากชุดไทยผ้าแพร่สามสีเจ็ดสีแปดศอกอะไรก็ว่ากันไป
พวงมาลัยต่างคุณดูสิ แปลว่าต้องมีคนสมหวังกันมากมาย
เพราะว่ามีของแก้บนของไหว้กันเยอะแยะเลยนะคะ ก็มีเรื่องเล่าจากชาวบ้านด้วยนะ ครับ ค่ะ
พอมีต้นตะเคียนมักจะมีเรื่องเล่าจากชาวบ้านให้ฟัง
เคยเกิดเรื่องแปลกเกี่ยวกับต้นตะเคียนต้นนี้ด้วย

คือเขาว่ากันว่ามีวันหนึ่งกิ่งของต้นตะเคียนน่ะ
เขามันแพร่ปกคลุมไปนะปกคลุมสาลาแผ่กระจายไปแบบนี้นะ
ทางวัดเนี่ยก็เกรงว่ากิ่งก้านสาขาของตะเคียนต้นนี้
จะมาหักใส่หลังคาสาลาหรือเปล่า

จ้างคนมามาตัดแต่งอะตัดแต่งฟันกิ่งตะเคียนนะคะ
เมื่อคนรับจ้างมาถึงเขาพบว่าใบของตะเคียนแถวนั้นน่ะ
มันเหี่ยวแห้งไป เหี่ยวแห้งไปแทบทั้งต้นเลย
กลัว มันยังไม่ตายทำไมอยู่ดีใบมันเหี่ยวแห้ง
ไม่กล้าที่จะไปตัดทิ้งไปฟันทิ้ง
พอรุ่งเช้าของวันต่อมาทุกคนต้องแบบโหตะลึงตะลึง
ทำไมทำไมทำไม กิ่งของต้นตะเคียนตรงนั้นน่ะ หักลงมาเอง
จริงหักลงมาเองโดยไม่ปรากฏว่า
คืนก่อนจะมีฝนมีพายุ

ไม่มีเหตุแล้วก็ไม่มีคนตัดด้วย
ก็เลยสร้างความแปลกใจให้กับชาวบ้านที่นี่เป็นอย่างมาก
ชาวบ้านแถวนั้นก็เลยตะลึงตะลึงตะลึงตะลึงตะลึง

คนที่เขารับจ้างมาตัดก็เลยไม่ต้องตัด

เพราะว่าเขาตกใจว่าทำไมไปถึงแล้วเนี่ย
ใบมันถึงเหี่ยวเขาก็เลยไม่กล้าตัด
สรุปก็คือไม่มีใครไปตัดแต่งกิ่งใด
แต่กิ่งบริเวณตรงนั้นที่มันแผ่ปกคลุมไปตรงสารา

ดูแล้วก็อย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมกันก็แล้วกัน
แต่นานทีเราจะได้เห็นตะเคียนยักษ์โบราณที่มีอายุเก่าแก่
แบบสามร้อยปีแล้วยังยืนต้นอยู่นะ
ปกติแล้วที่เรานำเสนอก็จะเป็นท่อนตะเคียนที่ขุดพบบ้าง

อย่างที่เล่าสู่กันฟังนั่นเองนะคะ
ติดตามกันไปแล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
เพราะวันนี้วันก็ยี่สิบห้าแล้ว
ใช่ต้องดูดีไม่อย่างนั้นคุณจะตะลึงตะลึงตะลึงตะลึงตะลึงตึงตึงตึงตึงตึงตึงตึงตึง

ตะลึงตะลึงตะลึงตะลึงตะลึโอคุณ ชิสา คุณไปให้เขาทำอะไรเนี่ย เขาก็ทำหมด ง้ ตึงเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ก็ คุณผู้ชมเขาอยากให้พวกเราอ่านข่าวหน้า นิ่งๆนี่ แล้วเขาอยากให้คุณชนะแต่งชุดลิเกอ่านข่าวด้วยนะ เร็วเร็ว เตรงเต รงเต็งเต็งเต็งเตรงเต็งเตรงเต็งเตรงเต็งเตรง เต รงเตรง เตรงเตรงเต รงเตรงเต รงเตรงเต รง โอ้โหพอพอพอ ไม่ได้เตรียมมา อันตัว
เรามีนามว่าจันตโคบุ
ก็มีแต่จันตะโคลบ ก็จันตะโคลบมีเยอะแล้ว